ช่วงนี้น้ำมันลดเคยได้ยินไหมน้ำลดมักจะเจอต่อผุด
ใช่ค่ะ แต่ที่นี่น้ำลดเจอกับรอยพระพุทธบาทครับ อะ เฮ้ย
ไปดูกันหน่อยน้ำมันลดเยอะจริงให้ดูอย่างนี้
หน่วยงานภาครัฐต้องเช็คแล้วนะว่าน้ำมันจะพอกับการเกษตรไหม
แต่อย่างนี้ฮะหลังจากน้ำโขงมันลดลงอย่างรวดเร็วที่บริเวณน้ำโขงตรงนี้
หน้าวัดพระบาทเวิร์นปลาบ้านเวิร์นพระบาทตำบลเวิร์นพระบาท
อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญนะคุณผู้ชม
คุณจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำโขงที่มันลดลงอย่างรวดเร็ว
จนจะเริ่มเห็นโขดหินน้องใบตอง
มันจะโผล่ขึ้นตามจุดต่างหลายจุด
รวมไปถึงสถานที่สำคัญครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใต้น้ำโขงเลย
นั่นก็คือ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ย รอยพระพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์กลางน้ำโขงอายุราว สองพันห้าร้อย ปี คือ อะไร อะ อื
บอกว่ามันถูกจารึกบนโขดหินกลางน้ำโขงเลยนะ
แล้วไม่ได้ดูง่ายนะครับต้องรอช่วงน้ำลดเท่านั้นถึงจะได้เจอ
ล่าสุดนะฮะระดับน้ำเฉลี่ยต่ำสุดประมาณสักสองเมตรได้อะ
ประชาชนนักท่องเที่ยวได้โอกาสดีแล้วก็เลยเดินทางไปกราบไหว้ขอพร
ก็บอกว่าหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวนะคือถ้าเป็นช่วงฝนแล้วก็
โอ้ยคุณเอ้ยได้แต่ยืนตรงตรงฝั่งอะแล้ว ยกมือไหว้สาธุ สาธุ ใช่สาธุ เอา
ตอนนี้เขาเตรียมจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ
เขาบอกว่าจัดยาวไปจนถึงสงกรานต์เลยเ ห็น สะพานไหมล่ะ โอ้ โห
สะพานเชื่อมไปที่บริเวณตรงนั้นจะได้กราบไหว้ใกล้ๆนะค่ะ
เอาแค่ใกล้พอนะคุณผู้ชมไปสาธุก้มมากหล่นลงน้ำเด้อ

งั้นว่าถึงเรื่องของประวัติความเป็นมานิดหนึ่งตำนานที่เขาเล่าขานกันมานะฮะ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ถูกบันทึกเอาไว้ในหนังสือใบลานเลยนะ
ในตำนานพระอุรังคธาตุสมัยสร้างพระธาตุพนมรุ่นแรก
ระบุไว้ว่าครั้งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้
เดินทางมาแพร่พระธรรมในชมพูทวีปรุ่มน้ำโขง
ก็ล่องมาตามลำน้ำโขงแบบนี้
ในตอนนั้นยุคนั้นไงมีเหล่าพญานาคใต้เมืองบาดาน
แล้วก็พญาปลาปากเลื่อมใสสัทธาในพระพุทธเจ้าก็แปลงกายมา
แล้วนิมนต์พระลงไปแสดงธรรมใต้บาดาน
ที่พระองค์จะเสด็จขึ้นมายังโลกมนุษย์เหล่าพญานาค
พญาปลาปากคำขอร้องพระพุทธเจ้าช่วยฝากรอยเท้าเอาไว้
ประทับรอยพระบาทเอาไว้บนโขดหินแห่งนี้
ก็เลยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนพระองค์เอาไว้กราบไหว้นั่นเองครับ
พอช่วงน้ำลดเนี่ยเราก็จะมีโอกาสเห็นรอยพระพุทธบาทชัดขึ้น
เพราะฉะนั้นใครที่มีโอกาสจะเดินทางไปท่องเที่ยวช่วงนี้
ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีนะคะ